มาตามความคืบหน้าคดีที่นายวัชระชัยสมีรักษ์หรือว่าประหลัดแมนนะฮะอดีตประหลัดฝ่ายป้องกันอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีกับพวกรวมสิบสองคนเข้าไปล่าหมีขอในเขตอุทยานแห่งชาติไซโยกที่กาญจนบุรี ค่ะ
คือคดีนี้เนี่ยตัวละครสำคัญเนี่ยมีสองคนนะก็คืออดีตประหลัดแมน กับอีกคนนึงเนี่ยเป็นอสอที่มาร่วมคณะด้วยกันในแก๊งออฟโรดเนี่ยชื่อว่านายอนุสรณ์เรือนงานหรือว่าอสออย ค่ะ
ตอนที่ถูกจับกลุ่มพร้อมกับอาวุธปืนต่างๆแล้วก็น่ะซากของหมีขอเนี่ยเป็นชิ้นส่วนขาเนี่ย เหมือนร่มควันแล้วนะ สี่ชิ้นค่ะ ขาขวาขาซ้าย
สออยบอกว่าผมเนี่ยซื้อมาคนเดียว รถคันอื่นเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วเนี่ยวัน นั้นอสอ้อยเนี่ยเนี่ยบอกเนี่ย ผมก็จังหวะ มาทีหลัง ทางผ่านชาวบ้านขี่จักรยานยนต์มาโบกมือเรียกบอกอาซื้อของป่าหน่อยไหม คิด ว่าเห็ด ถุงละร้อยก็เลยซื้อ มา ซื้อมาร้อยหนึ่งจากชาวบ้าน ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ้าว ปรากฏว่า เป็นขาหมีขอ วันนั้นเขาให้อย่างนี้นะช่วงวันอาทิตย์ที่เกิดเหตุเลยนะครับที่ถูกจับกุมดำเนินคดีนะครับ ค่ะ
วันนี้ไปกาญจนบุรีเลยนะครับไปติดตามความคืบหน้าสำนวนคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือสออยนะครับ
เพราะว่าฝั่งของนายวัชระชัยประหลัดแมนเนี่ยอันนี้เขาปฏิเสธทุกอย่างไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
หลังจากการสอบปากคำนะครับพลตำรวจเอกศีวราบอกว่านายอนุสรเรือนงานหรืออสออยนะฮะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอด่านมะขามเตี้ยหนึ่งในผู้ต้องหา
รับสารภาพว่าได้นำอาวุธปืนของกลางเป็นปืนลูกกรดจุดสองสองติดกล้องเล็งพร้อมกับเครื่องเก็บเสียง
ซึ่งเป็นของพี่ชายไปให้กับนายตาต้าที่เป็นชาวมอนที่เป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์เต่าดำ
เป็นคนนำปืนออกไปยิงหมีขอ
เขาบอกว่ากลุ่มนี้เขาไป ทำบุญที่สำนักสงฆ์เต่าดำเมื่อวันเสาร์
ค่ะเอาปืนไปด้วยไปยิงแก้บนอะไรแบบนี้
ค้างคืนคืนนึงแล้วกลับมาวันอาทิตย์เนี่ย
สออยบอกว่าตกลงให้ปืนกับนายตาต้าผู้ดูแลสำนักสงฆ์เต่าดำไปยิงหมีขอ
แต่ตัวเองไม่ได้ยิงนะแต่ให้ปืนไปยิงวันนั้นยังบอกว่าไปซื้อจากชาวบ้านมาอยู่
เท่ากับว่ากลับคำแล้วนะครับนายอนุสรยังบอกว่านายตาต้าเนี่ยออกไปกับนายจิระ
ที่เป็นชาวมอนคนงานในสำนักสงฆ์ซึ่งจุดที่ยิงห่างจากสำนักสงฆ์ประมาณสองกิโลเมตร
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปด้วย ประหลัดแมนก็ไม่ได้ไปด้วย นายจิระ ก็นำอุ้งเท้าหมี
เป็นอุ้งเท้าหมีขอสี่เท้ามาใส่ไว้ในรถของตนหลังจากนั้น
แต่ชิ้นส่วนอื่นเนี่ยตนไม่รู้เรื่องอาวุธที่นำเข้าในเขตอุทยานในครั้งนี้
ที่เอาไปก็เพื่อเอาไปยิงแก้บนเท่านั้นเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ
ก็คือหมีตัวเนี้ยไปซื้อเข้ามาหรือไปยิงมา ฉันยังไม่ได้ว่าใครยิงฉันถามว่าหมีตัวเนี้ยไปซื้อมาหรือยิงมา ที่ที่หลังยิงมา เออไปยิงมา เออคือไปยิงมาไม่ได้ซื้อมาเออ ยิงที่ตรงไหน เกือบ เกือบถึงวัด เกือบถึงวัด ประมาณ
อืมใครยิงแน่ ตาต้ายิงครับ อ่าแล้วใครไปโกหก
ซื้อมา เป็นตาตาหินแล้วก็ผมไอ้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

ไม่เสียงดังแข็งขันเหมือนวันแรกเลย ระท่ำระลักเลยวันนี้
แล้วก็โยนไปนู่นให้นายตาต้ากับนายจีระที่อยู่ที่สำนักสงฆ์เต่าดำ
เดี๋ยวไปสอบเลยคนที่ถูกพาดพิงถึงว่าเออตกลงเป็นยังไงกันแน่
เพราะว่าความจริงนี่ก็เริ่มจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
คือทั้งหมดเนี่ยยังได้รับการประกันตัวอยู่นะครับช่วงนี้ก็เลยถูกเรียกมาสอบเพิ่มเติมนะครับ
แล้ววันนี้มีการไปตรวจสอบที่บริเวณศาลเจ้าพ่อเขาพลูนะครับซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไซโยกนะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจค้นหาวัตถุพยานเพิ่มเติมปรากฏว่าไปเจอหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามม ตกอยู่ในกระบอกไม้ไผ่หนึ่งหัวก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
เบื้องต้นคาดว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีล่าหมีขอของแก๊งประหลัดแมนอะไรหรอกนะ แต่ก็ทำให้รู้ว่าจุดจุดนี้เนี่ยมีคนเข้ามายิงปืนแก้บนเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ค่ะ อื
ซึ่งมันควรจะทำได้หรือไม่อันนี้ต้องไปคิดไปคุยกันต่อนะเอาเป็นว่าตอนนี้พยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะสิ่งที่ต้องหาเลยก็คือซากหมีขอค่ะเพราะว่าตอนนี้มีแค่อุ้งเท้าแล้วก็ไม่ได้มีตัวหมีขอที่เป็นซากอะนะคะ
แล้วก็จะมีการให้เวลาเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนในการสรุปสำนวนส่งอัยการเนี่ยพลตำรวจเอกศิวราบอกว่าไม่เกินสี่สิบห้าวันนะต้องส่งอัยการได้ ครับ
ทีนี้จากคำให้การล่าสุดของอสออย เราก็จะมาเปรียบเทียบกับการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยกว่าหลักฐานที่เจอกับคำให้การของอสออยล่าสุดเนี่ยมันสอดคล้องหรือย้อนแย้งกันหรือเปล่านะคะ
เป็นจุดที่ผู้ต้องหาทั้งหมดเข้าไปพักค้างแรมนะคะ
และอาคารกุฏิเจ้าอาวาสอีกหนึ่งหลังจากการตรวจค้นตรงนี้
บริเวณกองไฟอยู่กึ่งกลางของอาคารพักแรมมีขนสัตว์ตกอยู่รอบๆกองไฟ
ลักษณะเป็นขนสีดำคล้ายขนหมีขอ
ไปไม่กี่เมตรพบซากฟันกรามอยู่บนพื้นใกล้อาคารอีกหลังหนึ่งนะคะ
ลักษณะคล้ายฟันหมีขอเหมือนกันค่ะ
อาคารทั้งสองหลังนี้อยู่ติดลำห้วยเล็กมีน้ำไหลตลอดปี
จากการตรวจสอบมีคราบไขมันสัตว์อยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่ชำแหละเนื้อ
อยู่ห่างจากอาคารทั้งสองหลังประมาณสองเมตร
กุฏิเจ้าอาวาสอยู่ห่างจากที่พักต้องเดินขึ้นเนินไปอีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ นี่คือหลักฐานนะคะ ครับ

ก็คือบริเวณที่เกิดเหตุในการตรวจยึดจับกลุ่มนะคะ
จุดนี้อยู่ห่างจากสำนักสงฆ์ประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่อุทยานขอตรวจค้นรถออฟโรดทั้ง หก คันหลังจากเดินทางออกจากสำนักสงฆ์ค่ะ
คันที่หนึ่งถึงคันที่สี่เขาจอดติดกัน
คันที่ห้าคันที่หกห่างจากสี่คันแรกไปประมาณสิบเมตรอยู่บนเนินนะคะ
คันที่สี่เจอประหลัดแมนเป็นอดีตประหลัดไปแล้วนะคะ
คันที่ห้าอสออยนี่แหละค่ะเป็นคนขับแล้วก็มีเท้าหมีขอสี่เท้า
น้ำหนักเนี่ยก็เยอะนะคะแล้วก็มีปืนไรเฟิลจุดสองสองติดกล้องเล็ง
อุปกรณ์เก็บเสียงกระสุนปืนเยอะเลย
คันที่ห้าที่อสออยขับเนี่ยเจอหลายอย่าง
คันที่สาม อยู่ห่างจากป่าไปประมาณเจ็ดเมตร
มีขวดพลาสติกสีขาวด้านในมีปลอกกระสุนด้วยค่ะ
มิลลิเมตร ยี่สิบห้า ปลอก สี่สิบห้า มิลลิเมตร อีก หก ปลอก
รวมทั้งหมดสามสิบเอ็ดปลอกนะคะอยู่ในขวดคุณผู้ชม
คาดว่ากระสุนปลอกกระสุนที่อยู่ในขวดนี้
เหมือนกับผู้ต้องหาน่าจะกลัวความผิด
โยนลงไปข้างทางเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ

ป่าข้างทางระหว่างรถคันที่ห้าคันที่หก

ตรงนี้ไปเจอถุงพลาสติก

มีเหมือนแมลงตอมอยู่เต็มเลยค่ะ
คาดว่าเป็นถุงใส่เศษเนื้อสัตว์

เส้นทางที่ใช้เดินทางเนี่ยนะคะ
มีระยะทางประมาณเก้าสิบกิโลเมตร

เป็นเส้นทางขนแร่เก่าที่ปิดไปแล้ว

ผ่านลำทานกว่า สามสิบ สาย

ถ้าไปเส้นทางนี้ค่ะมันจะลำบากมากครับ
แล้วก็ทางด้านของนายสมเกียจ
งนาเรนอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นลุงของอดีตประหลัดแมนนะคะ

เขาไปรายงานตัวกับตำรวจเมื่อช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา

เจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เลยสอบนะคะ

อยู่บริเวณนั้นแหละอยู่จนดึก

ทำโน่นทำนี่แล้วก็กลับบ้านไปเลย
แล้วพวกเขาถูกคุมตัวไปโรงพักกันหมด

เขายืนยันว่าเขาจะไปแก้บนไปทำบุญ

สุดท้ายเนี่ยถูกเรียกตัวมาเพราะตกเป็นหนึ่งใน

นี่เขาย้อนไปดูรายงานการให้
การของนายตาต้านะ
อ้างอิงว่าเป็นคนให้ปืนไปยิงหมีขอนะ
วันที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกกาญจนบุรี

ไปตรวจพิสูจน์หาหลักฐานเพิ่มเติมในพื้นที่สำนักสงฆ์

ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการล่าหมีขออะไรทั้งสิ้น
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าท่านศรีวราไปก็ลองดูว่าจะให้การว่ายังไงนะ นะคะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมยังมีคนประเภทนี้อยู่อีก
เบื้องต้นผู้ที่เป็นประหลัดก็ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
เพื่อรอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ถ้าผิดจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีอย่างไม่มีละเว้น
เอกประยุทธ์บอกว่าก็สงสารสัตว์มาก

ที่สำคัญคนที่ทำเนี่ยเป็นข้าราชการ

ทำไมต้องไปกินหมีขอไปล่าสัตว์ในป่าแล้วกิน